ของการศึกษาเราก็หยุดไม่ได้
ต้องทำยังไงดีต้องแก้ปัญหาแบบไหน

โรงเรียนเลื่อนเปิดเทอมแบบนี้จะทำอย่างไร

มีคุณครูอนุบาลของโรงเรียนแห่งหนึ่งโทรศัพท์ค่ะ
ไปสอบถามความพร้อมของลูกศิษย์ว่าลูกศิษย์ถ้าจะ
เรียนออนไลน์เนี่ยมีเน็ตหรือยังพร้อมหรือเปล่าคำตอบที่ได้เด็กตอบว่ามีแต่ดงกล้วยครับ
เป็นคำตอบใสน่ารักน่าเอ็นดูเอาเป็นว่า

ระหว่างครูกับนักเรียนกันเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก๋า แม่อยู่บ้านไหม

เก่าเรียนผ่านออนไลน์นะเป็นการ
ถ่ายทอดสดนะ เป็นระบบทาง
คอมพิวเตอร์ไหม ไม่มีเหรอ

คุณครูถึงกับกุมขมับเล็ก ครูได้ยินไหมอะมีอย่าดงกลัว
เออโอ้โหคือคือฟังแล้วมันก็สองมุมนะ

ใช่คือห้าขวบกำลังขึ้นอนุบาลสาม
ที่สำคัญคือเก่าไม่มีข้าวอะ

หลายคนก็คงเห็นคลิปนี้มาบ้างแล้วอะเนาะ
บางคนก็คงชื่นชมแล้วก็ขำ

มีคำตอบอะไรที่บิดเบือนนะคะ
แต่มันก็สะท้อนบางอย่างอย่างที่บอกไป

คุณครูเติ้ลรัชานนถิตฐานเป็น
คุณครูอนุบาลที่โรงเรียนบ้านหนองคางอำเภอสามรอยยอดจังหวัดประจวบคิ
ริขันก็เอาคลิปมาแชร์เป็นช่วงเวลาขณะที่คุณครูกำลังโทรศัพท์
หาผู้ปกครองของเด็กเพื่อสอบถามความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกล
นะคะก็ปรากฏว่าน้องเก๋าเนี่ยรับโทรศัพท์เอง
คุณครูก็เลยคุยกับน้องเก๋าแล้วกันพ่อแม่ก็ยังไม่ได้อยู่แถวนั้น
พอโทรไปหาน้องเก๋าเนี่ยนะคะน้องเก๋าเด็กชายห้าขวบ
กำลังจะขึ้นอนุบาลสามก็ถามกันไปถามกันมาว่าพร้อมเรียนทางไกลไหม
น้องบอกว่าพร้อมพร้อมแล้ว โอ้แต่งตัวเก่าสมชื่อ
นี่ไง โอ้โหพร้อมก็พร้อมอะนะแต่ว่า มันไม่มีอุปกรณ์อะ
ก็เลยกลายเป็นเนี่ยน้องเก๋าดงกล้วยเท่แบบนี้นะคะ
เด็กน่าเอ็นดูนะทีนี้น้องเก๋าบอกกับคุณครูด้วยนะคะว่า
น้องเก๋าอยากไปเรียนไปกับเพื่อนมากกว่า
คือธรรมดาเด็กก็อยากจะไปเจอเพื่อนแบบนี้ไปเล่นด้วย

น้ำขาวทาแป้งหน้าขาวนี่นะ
แต่คุณครูก็บอกน้องเก่าว่าตอนนี้ยังไปเจอกันไม่ได้
อดทนก่อนนะน้องเก๋าก็ต้องทำความเข้าใจกับเด็กด้วยนะคะ
แล้วคุณครูก็ยังถามเรื่องอื่นว่าคิดถึงครูหรือเปล่า

น้องเก๋าบอกว่าบ๊ายบายจุ๊บ

ใช่หลายคนก็เอ็นดูไงก็เลยตั้งฉายากันไป

ให้คุณผู้ชมดูเพลินไประหว่างเล่าถึงเรื่องของน้องเก่า
คือเรายังคิดไม่ออกนะเด็กอนุบาลจะเรียนผ่านโทรทัศน์เนี่ย

ด้วยความที่เขาอายุห้าขวบเนี่ยสมาธิในการที่จะจด
จอดจะต้องมีผู้ปกครองแล้วเขาจะอยู่ได้สักประมาณนึงอะค่ะ
ผู้ปกครองจะมีเวลาว่างมานั่งเฝ้าหน้าจอกับเด็กไหมก็ยังไม่ทราบ

บางครอบครัวพ่อแม่ก็ต้องไปทำงานทิ้งลูกหลานเอาไว้
ถ้าหากว่าเป็นสถานการณ์ปกติคือ
ส่งเด็กเข้าโรงเรียนพ่อแม่ทำงานได้เต็มที่
แต่ถ้าต้องเรียนออนไลน์ต้องมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ดูแลด้วย

คุณครูบอกว่าน้องเก๋าเป็นเด็กร่าเริงรักการเรียน
คุยเก่งสนุกสนานชอบเล่นกับเพื่อนชอบมาโรงเรียนนะคะ
แล้วก็เห็นบรรยากาศความสนุกสนานที่น้องเขาเล่นกับเพื่อนไป
ก็ทำให้เราดีอกดีใจชื่นมื้นไปด้วยนะคะ

และจากการที่คุณครูพูดคุยกับผู้ปกครองก็ยังพบว่า
นอกจากน้องเก่าแล้วนะก็ยังมีเด็กอีกหลายคนที่ไม่พร้อมเรียนทางไกล
เพราะไม่มีอินเทอร์เน็ตก็มีไม่มีโทรทัศน์ก็มีเหมือนกัน
หลายพื้นที่นี้อยู่ค่อนข้างห่างไกลนะคะ
ส่วนกรณีของน้องเก่าเอง
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวคงจะให้เรียนผ่านทางทีวีทางไกล
ซึ่งเขาจะมีสอนผ่านทางทีวีดิจิทัลช่อง สามสิบเจ็ด
คุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องปรับต้องหามาในส่วนนี้

เบื้องต้นทางโรงเรียนจะจัดให้เด็กเข้ากรุ๊ปไลน์ของคุณครูที่ปรึกษาของแต่ละชั้น
ก็สอนกันผ่านทางกรุ๊ปไลน์กันไปนะคะ
แต่ถ้าใครเด็กบ้านไหนไม่มีอุปกรณ์จริงนะคะ
ก็จะให้ไปดูกับเด็กที่อยู่ใกล้กัน

แล้วก็ต้องให้คุณครูไปสำรวจทุกอาทิตย์ว่าได้รับสื่อการเรียนการสอนไหม

อันนี้ไม่ใช่นะเป็นภาพช่วงที่ปกตินะคะ
แล้วก็ยังมีการสำรวจความพร้อมเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์
ซึ่งก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้ค่ะสิบแปดพฤษภาคม
คือปัญหาหลักก็คือผู้ปกครองไม่มีอุปกรณ์ไอที

แต่สำคัญยิ่งกว่าก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะคะ
ซึ่งนี่ก็คือเป็นประเด็นหลักเลย
จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่า
ในประเทศไทยครัวเรือนที่มีคอมพิวเตอร์ในบ้านเนี่ย
มีแค่ร้อยละยี่สิบเอ็ดของครัวเรือนทั้งหมดที่มีกว่า ยี่สิบเอ็ด หลังคาเรือนทั่วประเทศ อืม
แล้วก็มีเพียงแค่ร้อยละสามเท่านั้นที่มีอินเทอร์เน็ต
และส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่ในเมืองด้วย
เขตพื้นที่รอบนอกนี่อย่าพูดถึงเลย
อย่างข้อความที่คุณผู้ชมพิมพ์มาเห็นไหม
คอมเมนต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะ
ผมในฐานะผู้ปกครองของเด็กมองว่าประเทศไทยยังไม่มีความพร้อมในด้านนี้เท่าที่ควร
ก็คือเรื่องนี้สะท้อนไปถึงกระทรวงศึกษาได้อย่างดีมาก
รวมไปถึงกระทรวงดีอีด้วยไหม
เกิดจะมีนโยบายแบบนี้ในอนาคตมันต้องพร้อมกว่านี้หรือเปล่านะฮะ
ก็เป็นการบ้านที่ต้องทำกันต่อไป
เพื่อให้เด็กเขาสามารถเรียนได้ผ่านทางออนไลน์ก็ดีหรือว่าทางโทรทัศน์ก็ดี ใช่